รื่องนี้สาวคนนี้อยู่บ้านกับลูกก็มีลูกเล็กด้วย
ปรากฏเฮ้ยงูมันเข้าบ้านจะทำยังไงอะ
เรียกเจ้าหน้าที่มาเจ้าหน้าที่บอกหาไม่เจอนะ
ทำไม ไม่รู้อยู่ตรงไหนมันไปมุดตรงไหน
แม่บอกดูหน่อยดูหน่อยมันขดอยู่ในของเล่นของลูก
โอ้โหคุณถ้าหาไม่เจอเราจะอยู่บ้านไม่ได้นะ

ใช่นี่แหละอันนี้เกิดขึ้นนะคะ
เมื่อวานนี้ตอนสักช่วงเวลาบ่ายสองโมงครึ่งนั่นแหละค่ะ

บ้านเลขที่บอกกันสักหน่อยก็แล้วกัน หนึ่งหกห้าทับหนึ่งศูนย์สี่ ค่ะ
คือมีผู้หญิงคนหนึ่งเขาอยู่ในบ้านนี้

คือเขาบอกว่าเขาไปเจองูเขาก็แจ้งเจ้าหน้าที่
เจ้าหน้าที่ก็เลยเข้าไปก็รีบเดินทางไปจะไปช่วยนะคะ
แหมมีทั้งชาวบ้านมีทั้งใครมาถืออาวุธคุมเชิงงูอยู่
บอกว่างูมันอยู่ในห้องแต่ดูดิลองดูบ้านของเล่นเขาเยอะมาก

เพราะว่าเป็นของเล่นเด็กไงเขามีเด็กเล็กอยู่ในบ้าน
นี่ฮะ นี่คุมเชิงใช่ไหม นี่ คุมเชิงค่ะคุมเชิง

ถ้าขยับแล้วเดี๋ยวงูมันเห็นงูมันอะไรนะเลื้อยหาย
นะแต่เขาบอกว่ามันมีจริง แต่เจ้าหน้าที่บอกเออ คุณ
ท่าคุมเชิง ชอบท่าพี่เขา
พี่คนนึงถืออะไรไม่กวาด
พี่คนนั้นถืออะไรพี่ถืออะไร ไม่รู้เป็นเหมือนไม้อะไรสักอย่าง
เหล็กอะไรนะคุณ หรือเบ็ดตกปลาไม่ใช่ใช่ไหม ใช่
น่าจะใช่นะคะ อะไรก็ตามที่มันเอามาคุมเชิงได้แหละ
ใช่เนี่ยก็อยู่สภาพนี้ตอนเจ้าหน้าที่ไปถึงเนี่ยแหละค่ะ
ผู้สื่อข่าวของเราก็ไปเก็บภาพมาได้คือแต่คนที่เขาอยู่เนี่ยเขาก็บอกเขาหวาดภาวะแหละ
แล้วเขามั่นใจว่าเขาเห็นงูจริงเจ้าหน้าที่บอกเฮ้ยหาทั่วแล้วนะ
หาแล้วไหนบอกว่าอยู่ตรงของเล่นก็ลื้อของเล่นเนี่ยเขาลื้อออกมาเป็นชิ้นเลยนะ

ไม่เจอแล้วทำไงเจ้าหน้าที่บอกเอาเอางี้เดี๋ยวยุติการค้นหาก่อน
ออกจากบ้านไปแป๊บเดียวเท่านั้นให้หลังค่ะ

เพราะอะไรของเล่นมันเยอะแล้วเขาก็ไม่รู้ว่ามันขดอยู่ตรงไหนจริงไหมล่ะ
บ้านคุณขวัญเนี่ยลูกเล่นของเล่นเยอะขนาดนี้ เยอะไหม นี่สรุปคือกู้ภัยไม่เห็นน่ะ ก็เยอะจริงๆอะค่ะ เยอะค่ะ
มันไม่เจอจริงอะ มันไม่เจอ มันไม่เจอทีนี้

นี้ก็ตอนแรกเขายุติการค้นหาแล้วเขาบอกว่างูโผล่มาแล้วงูโผล่มาแล้วเรียกพี่เขากลับมา
มันมีจริงๆต้องเชื่อ ส่องค่ะ ส่องค่ะ คือพี่เขา ก้มส่องเออ
ดูเข้าไปหาเข้าไปโอ้หยิบเป็นชิ้นชิ้นชิ้นชิ้น
ปรากฏว่าเนี่ยคือเอาง่ายเขาบอกว่าเขารู้ว่างูมันขดตัวอยู่ในของเล่น
แล้วดูดิดูของเล่นเขามันเยอะจริงนะ

แต่ตอนนี้แม่บอกไม่เอาอะหนีดีกว่าทิ้งบ้านให้งูอยู่เลย

แล้วไม่รู้ว่าไอ้ท่าคุมเชิงนั่นมันช่วยได้ไหมนะ
แม่ยังนิ่งอยู่จนถึงป่านนี้ผ่านไปแล้วสิบชั่วโมง
ยังค่ะตอนนี้แม่ทิ้งบ้านไปแล้วค่ะอุ้มลูกหนีไปแล้ว